คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตอนสี่โมงเย็นที่ผ่านมานี้เองที่ฉะเชิงเทรา
คือพอเห็นภาพไม่ต้องบรรยายเลยว่ามันคือความรักของแม่พี่อุ๋ย
คุณแม่ขี่รถจักรยานยนต์ไปลูกชายอายุสิบสองซ้อนท้ายแล้วประสบปฏิเหตุรถล้ม
แล้วแม่แม่ก็เจ็บนะคะ ลูกชายก็เจ็บแต่ด้วยความรักลูกอะแม่ยื่นมือไปจับมือลูกแล้วถามลูกตลอดเลยลูก ครับ
ไหมลูกเป็นอะไรไหมแม่อยู่ตรงนี้ไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ รอแป๊บนึงนะคุณแม่ ไม่มีใครเป็นอะไรนะไม่มีใครเป็นอะไร เดี๋ยวไปโรงพยาบาลทั้งคู่นะ ต้องต้องเป็นเยอะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
นี่ค่ะคือแม่ยื่นมือไปจับลูกเอาไว้แม่ก็เจ็บแม่เองก็เจ็บลูกก็เจ็บ

ใช่ค่ะคือแม่เหมือนอยากจะให้รู้ว่าไม่เป็นอะไรนะแม่อยู่ตรงนี้
หันไปมองแล้วมองหน้ากันจับมือกันไว้แบบนี้ค่ะ
ลูกก็ห่วงแม่แม่ก็ห่วงลูกนี่ฮะ
สี่แยกไฟแดงท่าสะอ้านที่อำเภอบังปะกงฉะเชิงเศร้า
คนเจ็บก็คือนางสาวสาวิตรีสุขมาอายุ
ลูกชายก็คือเด็กชายธนพลอายุสิบสองเป็นคนซ้อนท้าย
น้องเองก็เจ็บ แขนซ้ายหักก็นอนอยู่บนพื้นถนนแบบนี้ค่ะ
มันคือความเป็นห่วงซึ่งกันและกันแบบนี้

คือพยายามจะเอื้อมมือไปจับกันนะคะ
แล้วก็ปลอบใจอะเหมือนแม่ก็พยายามจะพูดนะคะ
จริงแล้วก็บอกว่าแม่อยู่ตรงนี้นะลูกเป็นยังไงบ้าง
กู้ภัยคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกคนก็น้ำตาซึม
แต่ในคลิปภาพจะได้ยินเสียงพี่กู้ภัย

ก็ประถมพยาบาลนำทั้งแม่ทั้งลูกส่งโรงพยาบาลนะคะ
ทีนี้ค่ะคู่กรณีเป็นรถจักรยานยนต์สกูปปี้ไอสีชมพูขาว
นายโซเทียอายุสามสิบเจ็ดเป็นชาวกัมพูชาและภรรยา

ครับแต่ยังให้กันไม่รู้เรื่องนะคะ
ตำรวจก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลกันก่อนเพราะว่าเจ็บทุกคนเลย
ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในลักษณะไหนยังไงนี่คืออีกฝ่ายหนึ่ง

เหมือนกับว่ามีการฝ่าไฟแดงอะค่ะ
ฝ่ายไหนผิดยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกที
ก็รักษาอาการบาดเจ็บกันก่อนตำรวจบอกแบบนี้นะคะ ครับ